มาดูกรณีคุณอัจฉริยะหน่อยฮะ
เดินหน้าแบบไม่เหยียบเบรกเลยคุณ

แต่วันนี้เดินหน้าแจ้งความเพิ่มอีกนะฮะ
เอาผิดสองนายตำรวจที่ทำคดีคุณแตงโม
พรุ่งนี้จะไปแจ้งความอีก

นะฮะนายอาชญะเรืองรัตนพงศ์นะฮะได้เดินทาง
ยื่นร้องทุกข์กับกองบัญชาการสอบสวนกลาง

ก็คือผู้บังคับการสืบสวน

พลตำรวจตรีวสันเตชะอัครเกษม

นะครับ พันตำรวจเอกวรชาติแสนคำ

คือเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ

รู้ความลับทางราชการนะครับ

การจำลองเหตุการณ์เปรียบเทียบใบพัด
กับบาดแผลศพของคุณแตงโม

ซึ่งกรณีดังกล่าวนี้ทำให้เกิดผลกระทบ

และเป็นการแทรกแซงกระบวนการสืบสวนสอบสวน
ส่วนประเด็นคลิปกรีดขา
คนก็ยังถามคุณอัจฉริยะอยู่นะ

ผมไม่เคยพูดว่าผมมีคลิปกรีดขา
ผมมีแต่ภาพที่แสดงที่มาของแผล
ว่าไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือเท่านั้น

ไม่เคยออกจากปากผมนะฮะ

เขาจะไม่เขาเรียกไงวะจะ

วันนี้ต้องเข้าใจว่าผมกำลังสู้กับอำนาจรัฐนะครับ

รวมกันทั้งหมด แปดสิบสี่ คนอะ

คนที่มาสู้เรื่องแตงโม
แต่เขาเป็นพยานที่เป็นนักธุรกิจ
ถ้าเขาอยู่ฝั่งผมแล้วเขามาอยู่ฝั่งตำรวจ

ส่วนว่าจะเดินหน้าแจ้งความดำเนินคดีกับคุณแม่ของคุณแตงโมหรือเปล่า
ยังเป็นคำถามที่สำคัญคุณอาชียะบอกแบบนี้

ผมไม่แจ้งความดำเนินคดีกับคุณแม่คุณแตงโม
และเห็นใจที่คุณแม่คุณแตงโมเนี่ย

เปลี่ยนเป้าไปดำเนินคดีกับทนายเดชากิติวิทยานันต์
ในข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณานะครับ

จะเข้าแจ้งความที่สพพระประแดงครับ